มีสองแม่ลูกที่แม่ห้องศรออกมาร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากลูกสาวของเธอวัยสิบสี่ปี

พอไปแจ้งความนะฮะหนึ่งในคนก่อเหตุคือเป็นตำรวจ
สุดท้ายถูกปล่อยตัวออกมาเธอเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
นำข้อความร้องทุกข์ของคุณแม่ท่านหนึ่ง
ซึ่งเป็นชาวแม่ห้องศรที่ส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าลูกสาวของเธอสิบสี่ปีเอง
ใช่ก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมตามเรื่องนี้ดีๆเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ย

แน่นอนเหตุเพราะว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
บังคับให้ลูกของเธอไปค้าประเวณี
สุดท้ายลูกของเธอโชคร้ายติดเชื้อร้ายมาด้วย

บอกว่าลูกสาวของเธอถูกบังคับให้ไปค้าประเวณีในพื้นที่
จังหวัดแม่ห้องศรโดยมีผู้มีอิทธิพลเป็นคนทำขบวนการนี้ขึ้นมา
แม่รายนี้จึงเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อช่วยเหลือพร้อมกับทำการล่อซื้อบริการ
สุดท้ายก็สามารถไปร่วมตัวผู้ที่กระทำความผิดได้
ในขบวนการดังกล่าวได้แต่ว่าหนึ่งในนั้นมีตำรวจนายหนึ่งครับที่เอี่ยวอยู่ด้วย
และถูกดำเนินคดีแต่ที่แม่รายนี้กังวลก็คือว่าตำรวจนายนี้แหละ
ได้รับการประกันตัวนะฮะเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเธอรู้สึกว่า
มันไม่ปลอดภัยเลยกับขบวนการนี้นะฮะจึงอยากจะวอนหน่วยงานของรัฐ
หรือใครก็ได้ครับช่วยเหลือเธอหน่อยแล้วก็ลูกสาวของเธอด้วย
รวมไปถึงหญิงวัยรุ่นที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้อีกมากมายทีเดียว
เรียกว่าแก๊งค้ากามนะครับแม่รายนี้ยังบอกอีกว่าได้ไปขอความช่วยเหลือ
หน่วยงานต่างแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่
ไม่มีใครไปช่วยเหลือจนกระทั่งต้องไปปรึกษากับทนายความชื่อดังคนหนึ่ง
ท้ายสุดแล้วเธอก็มีการโอนเงินค่าเสียหาย
เป็นค่าใช้จ่ายไปให้แต่เรื่องกลับเงียบเธอจึงส่งเรื่องไป
ยังเพจนี้คือเพจของแหม่มโพดำเพื่อกระจายข่าวไปยังหน่วยงานต่างต่อไปนะครับ
และล่าสุดก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้เข้ามารถปลดทุกข์ประสานไปยังกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
อย่างที่คุณอริยาบอกไปเราก่อติดเรื่องนี้ไม่ปล่อยอย่างแน่นอน